กลับมาติดตามข่าวที่มีผลกระทบต่อพวกเราทุกคนฮะ
ปากท้องของเราเมื่อสินค้าไม่มีราคาแพงขึ้นอีกแล้วนะครับ
ผู้บริโภคอ่วมสินค้าทยอยขยับราคาขึ้น

ไข่ไก่เนี่ยขยับแน่แล้ววันนี้ ใช่
ดังนั้นเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคทยอยปรับราคาขึ้น
ต้องฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

มีคำถามว่าเราจะอยู่กันยังไง
ถ้ารายได้เราเท่าเดิม
และมีหนำซ้ำลดลงไปกว่าเดิมอีกก็มี

แต่รายจ่ายรอบตัวมันมากขึ้น
มันแพงยุบแพงยับไปหมด
นี่เป็นคำถาม โจทย์ใหญ่ของแผ่นดินของประเทศเลยครับ

หลายประเทศทั่วโลกขณะนี้ก็ต้องเจอโจทย์นี้คำถามนี้
เพราะอันเนื่องมาจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน
ที่เจอมากที่สุดคือราคาน้ำมัน ราคาก๊าซ ราคาพลังงาน
มันทำให้รัฐบาลหลายประเทศนั่งกันไม่ติด
เพราะปล่อยให้ประชาชนเผชิญกับความลำบาก
รายได้ รายจ่ายเพิ่มอย่างนี้ไม่ได้
ประเทศที่เขามีสถานะทางการเงินดีหน่อย
เขาก็มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนได้ง่าย
เช่น ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์
เขาประกาศเลย ภาษีสรรพสามิตน้ำมันของเขา

ก็แปลว่าคนที่เข้าไปเติมน้ำมันหน้าปั๊ม

ก็พอหายใจหายคอไปได้
ประเทศอื่นก็กำลังคิดมาตรการกัน
บ้านเรา นายกรัฐมนตรีก็นั่งไม่ติดครับ

เตรียมออกแพ็คเกจช่วยคนจน
ลดค่าก๊าซค่าไฟ
ดูแลวินจักรยานยนต์ด้วย

เดี๋ยวจะมีการชี้แจงตามมาหรอก
แต่ว่าจะโปรยหัวให้ฟังคร่าวว่า
บิ๊กตู่เผยมาตรการช่วยประชาชน

คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่

เขาเตรียมจะช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้ม

รวมถึงช่วยเหลือราคาน้ำมันเบนซิน

ส่วนดีเซนเนี่ยนายกก็ย้ำ
ตรึงราคาให้นานที่สุด
แล้วสิ่งที่นายกบอกเมื่อวานอีกเรื่องก็คือว่า
ขอให้ผู้ประกอบการสินค้าอุปโภคบริโภค
หั่นกำไรมาช่วยประชาชนในยามวิกฤตหน่อย
ช่วงที่ผ่านมาที่ได้กำไรกันเยอะ
ปีหนึ่งเป็น ไม่รู้กี่พันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ย

ขาดทุนกำไรหน่อยช่วงนี้

ทีนี้ขอเน้นเรื่องคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหน่อย

คุณอาคมพูดถึงเรื่องนี้
ว่ากระทรวงการคลังจะขอเวลา พิจารณาเรื่องดังกล่าวก่อน
คือเรื่องที่ ช่วยเหลือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
แบ่งเบาภาระค่าครองชีพ
เพิ่มเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จะต้องจะต้องเอาไปดูแลไปไปดูมาตรการ
ฉะนั้นถ้าเป็นตามนี้กลุ่มเปราะบาง
จะได้รับการบรรเทาได้ในระดับหนึ่ง
อันนี้ก็ถือว่ารัฐบาลก็พยายามทำกันเต็มที่แล้วล่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องความเดือดร้อนของภาคเกษตรกร

ภาคการเกษตรเนี่ยเขาก็ต้องใช้น้ำมันมาก

แต่เขาเอาไปเติมเครื่องสูบน้ำเข้านา
เครื่องสูบน้ำก็ใช้น้ำมันนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่จะเดือดร้อนกันมาก

นี่พอเริ่มไตรมาสสองเมษาพฤษภา
เป็นเดือนที่เป็นฤดูการของการปลูกการหวานไถ
เป็นช่วงเวลาที่ชาวไร่ชาวนาจะต้องซื้อปุ๋ยกันแล้ว
ท่านผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมครับว่า
ประเทศเราเนี่ยนำข้าวปุ๋ย
ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยที่นำเข้ามาส่วนใหญ่ก็นำมาจากรัสเซียนั่นแหละครับ
แล้วพอเขารบกัน รัสเซียถูกไบคอร์ด ส่งสินค้าออกไม่ได้เอาละสิ
ประเทศไหนก็นำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียไม่ได้
พอนำเข้าไม่ได้ปุ๋ยที่มีอยู่แพงทันทีเลยครับ
แล้วยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นต้นทุนให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวน
หนักเข้าไปอีก เดือดร้อนกันทั่วท้องทุ่งว่าอย่างนั้นเถอะ
ถามว่ารัฐบาลจะทำยังไงได้บ้าง นี่มีคำตอบอยู่ตรงนี้
ของบ สองพันหกร้อย ล้านแก้ปุ๋ยแพง นายกบอกว่า เรื่องปุ๋ยราคาแพงเนี่ย
มันกระทบเกษตรกร จึงสั่งการให้กระทรวงเกษตร
เร่งหามาตรการรับมือให้หน่วยงานพิจารณามาตรการแก้ปัญหาราคาปุ๋ย
เตรียมเสนอของงบจากคอรมอ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
เอาไปทำอะไรครับ เอาไปเพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพสูง
ปุ๋ยพืชสดและโครงการเพื่อร่วมพัฒนาเกษตรกร
ให้ใช้ปุ๋ยอย่างเหมาะสมและถูกวิธี อันนี้คอยดูว่าจะชดเชยได้ ได้
ปริมาณได้ภาคพอแค่ไหน ผลิตออกมาแล้วเนี่ยมีคุณภาพทัดเทียมปุ๋ยที่นำเข้าได้ไหม
ถ้าคุณภาพไม่ทัดเทียม ชาวไร่ชาวนาเขาไม่นิยม
มันก็มีปัญหาซ้ำซ้อนไปอีกหมดเงินหมดทองไม่คุ้มค่าการลงทุน
ส่วนที่นายกเป็นห่วง เรื่อง การใช้ปุ๋ยที่ถูกวิธีและเหมาะสม

มีผลงานวิจัยที่ระบุว่า
ชาวไร่ชาวนาไทยเนี่ย ใช้ปุ๋ยแบบไม่มีประสิทธิภาพ มากที่สุด

คือคนไทยเนี่ย ชอบเผื่อเอาไว้ก่อน
สมมุติว่าในหนึ่งไร่เนี่ยเขาควรจะใช้ปุ๋ยหวานลงไปเท่านี้
คนไทยเนี่ยหวานเกิน หวานเกิน
กลัวไม่กลัวจะผลิตผลออกมาไม่ดี
หวานเกินปริมาณที่จำเป็น

ก็ก็ไปไปตกค้างอยู่ในดิน
ใช้ไม่สอดคล้องกับพื้นที่ว่าอย่างนั้นเถอะ

อะไรอีกที่ภาคการเกษตรจะต้องเจอ
ผมพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่า

พวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกข้าวสาลี
ราคามันขยับขึ้นทั้งนั้น
เพราะเป็นสินค้าที่เรานำมาจากรัสเซียนำมาจากยูเครน
พอนำเข้าไม่ได้ราคาก็แพง
นี่ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย
เมื่อวานนี้มีคนที่เลี้ยงสัตว์โทรมาบอกผมว่า
กิโลละหกบาทเจ็ดบาทอยู่ดี
เพราะว่าข้าวสาลีในตลาดโลก ราคาสูงขึ้น

เขาได้เสนอไปถึงรัฐบาลแล้ว
แนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ
มีรายละเอียดอยู่ในข้อเสนอนั้น
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องให้รัฐช่วยเรื่องภาษี
เขาบอกว่าขอให้รัฐบาลเร่งพิจารณาข้อเสนอโดยด่วน

เพราะถ้าอาหารสัตว์แพงเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เดือดร้อน
สุดท้ายขึ้นมามันจะส่งผลกระทบ
ต่อประสุทธิ์ที่จะนำมาเป็นอาหาร
มันจะขึ้นราคาตามมาอีกโอ้ยไปกันใหญ่
เห็นไหมครับว่า สงครามของสองประเทศ

แต่ว่ามันส่งความเดือดร้อนข้ามโลก
มาถึงประเทศทุกประเทศทั่วไปหมด
แต่ว่ามาถึงเที่ยงวันนี้

สัญญาณว่าการเจรจาทำข้อยุติตกลงการหยุดยิง
การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน

หลังจากนี้สถานการณ์มันจะเข้าที่
เพียงแต่ว่าตอนนี้ ขอให้รัฐบาล
เอาจริงเอาจังกับการช่วยเหลือประชาชน

เรื่องทำให้ประชาชนเดือดร้อนให้น้อยที่สุด
เรื่องราคาน้ำมันราคาแก๊ส
เรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารสัตว์

ก่อนที่จะประชาชนจะเดือดร้อนกันมากกว่านี้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับเรื่องของปัญหาปากท้องของเรา